เนี่ยนครนครนคร

เลยได้จ้ะ นคร นะ เออ ขาวพอยัง นะ ไอยศ โอ้ เป็นไง
สะใจหรือยัง เรียก เรียก น้าคอม
เจ๊ โอ๊ยนี่เรียกอยู่ตั้งนานแล้ว
ไลฟ์สดเดี๋ยวก็เข้าไปหรอก อ้าว ฮะ อ๋อ นะ ไป
หาหมอหน้า กูทาแป้ง เพื่อนๆเร็วไลค์เข้ามาได้เลย ส่งหัวใจมาด้วยนะ อ๋อ อะไรไลฟ์เข้ามาได้เลย เออเข้ามาดู
กันเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ เออ เออเข้ามาดูเยอะ นี่เขียนมาแล้วเบิร์ดอ่านให้ฟังหน่อย โอ้ย ไลน์เข้ามาได้เลย ไม่ธรรมดาเลยคน

ทั้งสามคน กดหัวใจรัวๆกดหัวใจรัวๆมาให้น้า หน่อย เออเฮ้ยนี่เขียนมาแล้ว เฮ้ย
เมนต์นี้ดีไว้ นะ ว่า
ค่อมไลฟ์เพื่อจะขออโหสิกรรม
ครับ อ๋อ บอกไปด้วยกูยังไม่ตายถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเม้นเข้ามา เฮ้ย เขาอีกอันนึงเขาบอกว่า อ๋อขออโหสิกรรมที่เข้ามาดู อะไรอะ

ใช้แล้ว โอ้ เออน้าโชว์ฟันเลยเผื่อเขาซื้อ บ้าไม่ได้เก็บ
ไลฟ์ทั้งวี่ทั้งวันงานการไม่ทำไงเนี่ย

เออนั่นน่ะโอ้โหเขากดไลค์กันเยอะเลยอะ
อยากเป็นแบบโมเมไว้แต่งหน้า

ทำไงอะ เป็นเอ้ยรีวิวอาหารสิ
ไปเป็นโบรกเกอร์เกี่ยวกับรีวิวอาหารนะคอม เออ
เนี่ยน่าจะอร่อยอยู่นะ ไม่ใช่แดนเซอร์ แล้วจะไปที่ไหนอะ ก็เยาวราชไงนะ ของกินเยอะแยะ เออ ใช่รู้ว่าของกินเยอะ นี่นี่ไปไลฟ์สดหน้า
ดังๆตอนนี้ที่เยาวราชอะนะ เฮ้ยร้านนี้นะไปเป็นโบรกเกอร์ได้ ใช่

แคนตาลูป สาม บัวลอยงาดำน้ำขิง กด

แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

คุณขนมเพชรและคุณ

โทษนะคะ อเล็กซิส ค่ะ

ลกค่ะ เออเออเออ
วันนี้เธอพร้อมที่จะไปช้อปปิ้งกับพี่หรือยัง?

ค่ะ ผมไม่เชื่ออยู่แล้ว

ทาไม่ทั่วมันเลยเด้งเป็นจุดๆ
กล่องเบลอ

โอ้โห นี่พี่กระปุกแค่เนี้ย

หมดแล้ว คุณน้าคะสวัสดีค่ะ
ไม่มีใครเขาทักมึงเลยแต่ถูกเนี่ย ฮะ
แฟนชอบคือเผอิญแฟนของน้องอะ คุณสาค่ะ เออ
อยากกินอะไรที่แบบ easy easy อะค่ะ

พวกซอสเซจซอสเซจอะค่ะ

อ๋อ คืออยากได้แบบไส้กรอกที่แบบไซส์ใหญ่ๆ big

สภาพเดี๋ยวหน้ามึงกินไส้ไก่

ไม่เห็นมีอะไรมันสะพายจะอะไรเนี่ย

แล้วตกลงไส้กรอกสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุด

ผ่านข้อแรกไปแล้วค่ะรับแล้ว สองพัน บา
ข้อต่อไปค่ะมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ
ลูกสาวตัวเล็กของพี่เป๊ก

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อเล็กซิสตั้งใจฟังข้อมูลให้ดีนะคะ
เพราะว่าคำถามข้อนี้มีมูลค่า สี่พัน บาทนะยู

อย่าเรียกว่าผ้าห่มค่ะ เรียกว่าผ้าห่อค่ะ

และนี่คือเสื้อคอกลมนะฮะ

เกงใน ตาฮันคู

ดียวกันเลย ของผม เสื้อกล้ามสีขาวครับผม
ราคาถูกมากเพราะเป็นเสื้อกล้าม

เหมาะสำหรับคนแมนๆอย่างหนูสองคนนะ
จ๊ะ ช่วยดูบลัชออนบนหน้าด้วยค่ะแพน อันนี้เป็น
อันนี้เป็นการแสดงนะปกติอยู่บ้านแมนมากนะ

ต่างอีก หนวดมันสิคะ เออ อืม อะ
ก่อนที่จะหมั่นไส้ไปกว่านี้ นะคะ

มูลค่า สี่พัน บาทนะคะคุณคุณที่รัก
ผลิตภัณฑ์จากฮันคู
สามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาละค่ะขอบคุณทั้งสามท่านด้วยค่ะ
พี่บอลนครระเบิดพักได้

หนูคิดว่า น่าจะเป็นเสื้อกล้ามหรือเปล่า
เพราะว่า ผ้าที่ใช้เนี่ยเหมือนกัน น

จะตัดอะไรออกดี รู้ๆแล้ว ค่ะว่าจะตัดอะไรออก ตัดอะไร จ๊ะ

งั้นพี่ช่วยงั้นหนูขอใช้ตัวช่วยค่ะ

เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไกลตัวเรามากอะจริงๆ
เราไม่ได้ไกลตัวเรามากหรอกเราอะไกลเขามาก

จะใช้ตอบได้สองครั้งหรือให้พี่เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้

ใช้ตัวช่วยตั้งแต่ข้อที่สองเลยนะคะ
งั้นพี่เป๊กตัดข้อที่สองค่ะ
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ
เพราะฉะนั้นเหลือเสื้อกล้ามกับเสื้อยืดค่ะ

ก็เลยแบบว่าอาจจะมีโปรโมชั่นหรือว่าลดราคา

ราคาเป็นราคาปัจจุบัน
ราคาในรายการของเราสินค้าทุกอย่างเป็นราคาที่ไม่รวมโปรโมชั่น
คุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกันดูอยู่อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่นะคะ
เรามีของรางวัลแจกร่วมเล่นเกมกับเราค่ะคุณผู้ชม

โอเคงั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่อันที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ

เสื้อกล้ามคูคอตตอนคอลเลกชันบอกเลยว่าทำไมถึงชื่อว่าเสื้อกล้ามคูคอลเลกชันเพราะว่าเป็นผ้าพิเศษใส่แล้วเย็นสบายนะ

และตัวนี้ค่ะเสื้อคอกลมกระเป๋าหน้าคลาสสิกที่คุณเลือกราคาต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
และเสื้อตาห่านคู่คอกลมกระเป๋าหน้าคลาสสิกราคาต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท

ถูกกว่า

สาวน้อยตัวเล็กๆรับแล้วค่ะ สี่พัน บาท
ข้อต่อไปสำหรับสาวตัวเล็กๆจ้ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูก
กที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
คำถามข้อนี้สำหรับสาวตัวเล็กของพี่เป๊ก
น่าจะง่ายขึ้นเพราะว่าเป็นของรับประทานได้

เป็นน้ำนมข้าวกล้องวีฟิตนะคะ
น้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด

น้ำนมข้าวกล้องสูตรน้ำตาลน้อย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามกล่อง

วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องผสมงาดำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม กล่อง
ชนิดนี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์จาก วีฟิต ค่ะ
นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณทั้งสองคนนะคะ
คุณขนมเค้กคุณอเล็กซิสมูลค่า แปดพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากวีฟิตทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ลองดูสิคะทั้งสามแบบเป็นสูตรเจ

เพราะว่าปริมาณเท่ากัน
แต่อันที่มันหายากอะก็คืออะไรเจ็ดชนิดเนี่ย

อันนี้แพงเพราะว่างาดำน่าจะแพง

อะงั้นเราก็เห็นตรงกันเพราะว่าแม่นั้นว่า

หนูว่าอันเนี้ยหายากก็น่าจะแพงเหมือนกัน
ก็ต้องเป็นอันนี้ล่ะ ที่ว่า

ใช่ค่ะ เอาลีลีนะอีแพนเค้ก
อะไรอะลืมมั่นใจเหรอ หนู มั่นใจเนาะ
มั่นใจแหละแม่ เอานี้ค่ะ มั่นใจนะตอบ

ข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรที่คุณไม่ได้เลือก
คุณขนมเค้กคุณอเล็กซิสราคาอยู่ที่

และพี่เป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกค่ะ
และน้ำนมข้าวกล้องผสมงาดำที่คุณไม่ได้เลือกอันนี้นะต้องแพงกว่าสี่สิบเอ็ดบาท

ข้อนี้ตอบแบบมั่นใจด้วย

เก่งมาก เก่งแบบนี้
รับเงินสิคะรออะไรผ่านข้อสามมาได้แล้วค่ะ

เธอจ๋า
เห็นไหมใช้ตัวช่วยไปตัวเดียวเอง
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วเพราะว่าเข้าใจแล้ว

ตัวเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ขอให้ช่วยดลจิตดลใจให้คนเข้ามาในร้านเยอะๆ
ขอให้ซื้อของกันเยอะๆ
ซื้อให้หมดร้านซื้อร้านไปด้วยยิ่งดีเจ้าพระคุณ

เดี๋ยวนี้ร้านเราตก ไอ้เบิร์ด ทำอะไรอะฮะ

เฮ้ยทำงี้เดี๋ยวน้องตกใจ